ไม่ได้เลี้ยงฉันไม่ได้เลี้ยงหมา
อีกแล้ว ฉันแค่สงสารฉันก็แค่ให้ข้าวมันมาปีนึงแค่นั้นเอง
ฉันก็แค่มีกรงให้มันนอนอยู่ในบ้านฉัน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไปขย่ำใคร
แบบนี้คุณผู้ชมเด็กที่โดนเป็นเด็กสองขวบ

พุ่งมาน่ะแล้วมาขย่ำตรงไหล่ซ้ายของน้องนิวอะ
เป็นแผลเวอะลึกถึงกระดูกยาวเป็นสิบเซนหมอเย็บให้ยี่สิบกว่าเข็มอะค่ะ
แล้วเนี่ย โอ้ โหเห็นสภาพแล้วแบบน่ากลัวมาก โอ้โ ฮ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ
เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาที่ผ่านมา
แม่ของน้องนิวเนี่ยคุณแม่นันทการ
ขอความช่วยเหลือจากทางคุณกันจอมพลังเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าเจ้าของหมาไม่รับผิดชอบบอกว่าไม่ใช่หมาฉัน
อันนี้เราซูมให้ดูให้เห็นจังหวะนี้อีกนะจังหวะที่หมามาขย่ำ

คุยกับแม่แม่บอกว่าวันนั้นพาลูกไปเยี่ยมย่า
สมุทรสาครแล้วปรากฏว่าหมาเพื่อนบ้านกระโดดมากัด

ฉันก็แค่ให้ข้าวให้น้ำเฉยปกติผูกไว้แล้วมันหลุดออกมาเนี่ย

แม่ก็เลยบอกเอางี้งั้นขอค่ารักษาพยาบาลหมื่นห้า
ฝั่งคนที่เขาบอกว่าหมาไม่ใช่ของเขานะ
เขาบอกว่าให้หมื่นนึงแล้วกันแต่ขอผ่อนจ่าย
แต่ถ้าเกิดเยอะกว่านี้ไปฟ้องร้องเอาเองละกัน

จะฟ้องเจ้าของบ้านที่เอาภาพวงจรปิดมาให้เธอเป็นหลักฐาน
มันก็กลายเป็นเอ้าทำไมอะ
ก็ในเมื่อเขามีหลักฐานจะได้เห็นว่า
หมาที่คุณบอกว่าให้ข้าวให้น้ำแต่ไม่ได้เลี้ยง

เพื่อนบ้านคนนี้เขาถอดปลอกคอหมาออก

แล้วหลังจากนั้นอีกสิบวันต่อมาหมามันตาย

หมาตายเพราะอะไรคือกังวลแล้วไงว่า
หมาตายพิสุนักบ้าหรือเปล่าแล้วลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะเราต้องคุยทั้งสองฝั่งจริง
คุยกับคุณพิมยาดาคุณพิมยาดาเธอบอกว่า
ไม่ใช่หมาของฉันมันเป็นหมาจร
ก็แค่ให้ข้าวมาปีนึงเพราะสงสาร
คนในชุมชนเขาก็ให้ข้าวแบบนี้เหมือนกัน
ก็ยอมรับว่าหมามันดุขนาดหลานของคุณพิมยาดาเองเนี่ยนะ
เคยโดนกัดมาสองทีเย็บไปเกือบห้าสิบเข็ม
แล้วเนี่ยคือที่เอามาไว้เหมือนเดิมเพราะอะไร
เพราะคุ้นกับสถานที่แต่ว่าก็ต้องล่ามโซ่ไว้
แล้ววันนั้นมันหลุดออกมาลองฟังคุณพิมยาดา
ไม่ใช่เจ้าของหมาแค่ใส่ปลอกคอเฉยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่สุนัขเราค่ะหมาเป็นหมาจร
แล้วคือมันก็อยู่แถวนี้ค่ะเราก็ให้ข้าวให้น้ำมันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ข้างบ้านก็เป็นพยานให้ว่ามันไม่ใช่หมาเรา

คือใครไม่อยากให้แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เราก็เย็บไปประมาณเกือบห้าสิบเข็มเหมือนกัน
ย้ำอีกทีว่าคุณพิมยาดาไม่ใช่เจ้าของหมา

ถูกต้องแต่ก็ไปเยี่ยมน้องนิวที่โรงพยาบาลแล้วนะ

จะเอาตังค์ที่ไหนให้คุณพิมยาดาบอกก็
ก็ถ้าเกิดอยากได้ไปฟ้องร้องก็ตามกระบวนการ
คุณพิมดาไปขู่เขาด้วยเหรอ

ตำรวจสพบ้านแพ้วบอกว่าสอบปากคำแล้ว
เพื่อนบ้านเขายังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ใช่เจ้าของหมา

ก็จะโดนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

ข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องพิจารณาตามหลักฐาน
อีกสักสิบวันผลการตรวจหมาน่าจะออกมา
แล้วเดี๋ยวคงได้ข้อสรุปเรื่องนี้นะคะครับ